พี่คุยกับนางแต่แบบพี่หนุ่มแหละเป็นคนต่อไปหาแม่นาง

ตั้งแต่เมื่อคืนนางก็บอกว่า
พี่ปกติหนูพร้อมจะโดนด่า
แต่คราวนี้หนูไม่ยอมหนูมีคลิปหมดทุกอย่าง
มีกล้องวงจรปิดใครอยากจะขอกล้องวงจรปิด

ข้าวจานจริงอันนี้พี่ก็ไม่เชื่อนะ

คือสองเนี่ยอย่างข้าวหมา

ข้าวของหมาอย่างนี้ อ่า อืม

พิมพ์ออนไลน์ได้จริงใครจะยอมไปกินข้าวจานเดียวกับหมา
อันนี้คืออย่างแรกเลยไม่ได้เข้าข้างน้องนะ
แต่พูดให้ฟังว่าอันนี้สิ่งที่ขวัญเนี่ย
เขาพูดเขาพูดกับเรามาอย่างนี้

สาวออกมาแฉว่าดาราดังเนี่ย

แทบไม่ได้พักนอนแค่ชุด
เธอเพิ่งตกใจ ตกใจ
หนุ่มเจ้าตอนแหลมาก
เธอคุยทั้งแม่เธอคุยทั้งไอ้ขวัญ

คุยกับน้องคนนี้ แล้วน้องเขาว่ายังไง เห็นไหม

คือไอ้ข้าวจานข้าวหมาที่เขากินเนี่ย
เขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นวางให้หมาไปกินนะ

คลุกคลุกคลุกอะแล้วก็ไปให้กินอ่า

แบบ common sense อะอ้าว อันนี้ผมไม่รู้
เพราะบางทีโลกนี้มันแบบว่าสวยงามสำหรับหนุ่มกัญชัย

รู้ รู้ ขอให้ จิตใจจิตใจบริสุทธิ์อย่างนั้น
ถ้ารู้มากผมอาจจะต้องไปกินข้าวในจานนั้นก็ได้

เพราะหนูเนี่ยเวลาถ้าโดนทัวร์ลงกับพวกพี่สองคนอาจจะโดนหนัก

หนูจะได้ไปกินข้าวในจานนั้นด้วย

อีตัวผูกโบนั่นค่ะ ค่ะ เราโยนกันไปเรื่อยๆเอ๊ะแองจี้ เออ
คนอยากรู้เฉยว่าเชื่อใครได้มากกว่ากัน
คนตามทั้งวันแหละดูตั้งแต่เที่ยงวันดูคุณแม่ตั้งแต่เมื่อคืน
คนอยากจะรู้ว่าเชื่อใครได้มากกว่ากัน
เพราะฝั่งนึงก็บอกว่าหนูโดนอะฝั่งฝั่งขวาเขาก็มีอ่าอ่า
แล้วบอกว่าบอกว่าเหมือนด่าหมาเขาด้วยด่าอะไรก็ด้วย
บอกว่า ด่าหมาด่าแมวอะไรตัดทิ้งก่อนก็ได้แต่หมายถึงว่า
คืออย่างนี้วันนี้เนี่ยจริงคือตัวอดีตแม่บ้านของคุณขวัญอุสา
มณีเขามีเปิดใจในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์
ซึ่งพี่หนุ่มมีโอกาสได้คุยไปแล้วเนี่ยนะคะตามที่บอกไป
บอกว่าตอนแรกตกลงกันว่าจะดูแลเฉพาะสุนัขให้เท่านั้น

ถ้าสุนัขนอนเนี่ยก็ให้ช่วยทำงานบ้าน
แต่ถ้าสุนัขตื่นเนี่ยก็อุ้มไว้มืออีกมือก็ทำงานบ้านด้วย
ยืนยันว่าสุนัขของดาราสาวป่วยตั้งแต่ก่อนเข้าไปทำงานแล้ว
ซึ่งตอนที่เข้าไปทำงานวันแรกพบสุนัขมีเลือดออกที่อวัยวะเพศ
ตอนแรกคิดว่าสุนัขเป็นประจำเดือนจึงไปแจ้งคุณแม่ดาราสาว

แล้วก็บอกว่าก่อนที่จะพาสุนัขไปหาหมอแล้วก็ทราบว่าสุนัขขาดน้ำ
หลังจากกลับจากหาหมอเนี่ยก็ให้น้ำสุนัขตลอด
แต่ยังไม่ได้ให้ทุกห้านาทีเพราะว่ายังไม่ทราบ
ส่วนที่บอกว่าสาเหตุที่ไล่ออกเนี่ยเพราะว่าทำสุนัขเกือบตายเนี่ย
น้องบอกว่าตนเองก็เพิ่งจะเข้าไปทำงานได้หนึ่งคืน

สำหรับประเด็นให้กินข้าวจานเดียวกับสุนัขนั้น
ไม่ใช่ข้าวของหมาแต่เป็นจานที่ใช้คลุกข้าวสุนัข
ก่อนจะนำมาล้างแล้วตัวเองก็เอามาใช้
จากนั้นเนี่ยหากถ้าสุนัขป่วย จะใช้จานนี้
แต่ถ้าตัวอื่นจะมีชามตัวเองแม้จะล้างจานแล้วแต่ก็เป็นชามเดียวกัน
แม้จะเป็นคนรักหมาเขาบอกว่าแต่ก็รู้สึกผอึบผอมแล้วก็รับไม่ได้
อันนี้ตัวน้องบอกแบบนี้นะคะตัวน้องอดีตแม่บ้านนะ
ทีนี้ทางคุณขวัญอุสามณีเราอ่านตามคลิปตามสคริปต์นะคุณผู้ชมนะ
งัดคลิปออกมาเหมือนที่พี่มดบอกออกไปเอามาพูดถึงเรื่องนี้
โดยเฉพาะเรื่องที่บอกว่าให้แม่บ้านนอนหนึ่งชั่วโมง
น้องก็เลยเอาขึ้นมาเขาบอกว่ามันไม่เป็นความจริง
โดยคลิปที่ว่าเป็นคลิปตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
ซึ่งจะเห็นได้ว่าในช่วงประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีไฟในบ้านปิดหมดแล้ว
แล้วก็ห้องนอนน้องหมาก็นอนหมด
จากนั้นช่วงเวลาประมาณยี่สิบสามนาฬิกาจะเห็นความเคลื่อนไหวว่าแม่บ้านเนี่ย
ลุกมาเข้าครัวคุณผู้ชมลองดูนะ
นี่อันนี้ขวัญเขามาลงไว้ตอนตีห้า
นะอืมนี่แม่บ้าน
เขาบอกว่าลุกขึ้นมาเข้าครัวแล้วก็นอนที่ห้องกินข้าว
เดี๋ยวก็ถามนิดนึงทำไมถึงขึ้นโปรดใช้วิญญาณในการรับชม มันเป็น ก็
มันเป็นคลิปผีเหรอหรือว่าอะไรวะ

อ๋อเหมือนกับให้คิดเอาเอง ให้คิดเอาเอง ให้คิดเอาเอง อ๋อเมื่อกี้แม่เป็นคนบอกไงเออมัน อ๋อเออให้คือคิดเอาเองคือใช้วิญญาณในการรับชมไอ้ธรรม
เราใช้คำนี้กับกับตอนที่แบบว่าเวลาพูดถึงเรื่องสิ่งเหลือเชื่อ สิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้ แต่ปรากฏนางบอกให้ตั้งดูเอาเองนางไม่ออกมาพูดอยู่แล้ว เออเออเออ น้องอธิบายต่อบอกว่าจะเห็นความเคลื่อนไหวนะคะ
ตอนช่วงเวลา๒๓นาฬิกาแม่บ้านลุกเข้ามาเข้าครัวแล้วก็นอนที่ห้องกินข้าว
จนกระทั่งคลิปจบประมาณตีสามค่ะแม่บ้านก็ยังนอนอยู่
โดยหมาของขวัญชื่อว่าน้องนุ่มนิ่มอายุยี่สิบปีเป็นโรคชรา
ความจำเสื่อมเดินยืนกินอาหารเองไม่ได้
ก็เลยจำเป็นต้องจ้างคนมาดูแล
ซึ่งแม่บ้านที่มาสมัครงานก็บอกว่ารักหมาแล้วก็ขอโอกาสทดลองงาน
ขวัญก็เลยยอมเมื่อนำมาเลี้ยงกลับพบว่านุ่มนิ่มเนี่ย
เจ้าน้องหมาเนี่ยมันมีภาวะขาดน้ำเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
โรงพยาบาลสัตว์ต้องส่งรถมารับ
ขวัญก็เลยบอกให้แม่บ้านขึ้นรถไปด้วย
เพราะว่าขวัญอยู่กับแม่อยู่ต่างจังหวัด
แต่เขาเนี่ยไม่ขึ้นรถไปกับโรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่ากลับไปนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ส่วนเรื่องเงินค่าจ้างขวัญก็ระบุนะในประกาศแล้วว่าแต่ตกลง

แล้วก็มีการตกลงกันล่วงหน้าถึงความสามารถในการทำงาน

ซึ่งขวัญจ่ายเป็นเงินสดจากบริษัท
และแม่บ้านคนนี้ยังด่าหมาตัวอื่นของขวัญว่า
เห่าหาพ่อมึงเหรอ

เหรอ ไม่ดีแล้วเหรอที่หนู อ่านเพราะว่าถ้าอยู่ในปากพี่พี่พี่คงแบบว่า ก็เขา เขาเขียนแบบนี้ เออหาพ่อเหรอ
หนูเขียนมาแบบนี้นะคุณผู้ชม

โอ้ ไม่ลองพูดสิ

แล้วแม่บ้านก็ยังถ่ายรูปไปลงเหมือนบ้านตัวเอง
เรื่องกินข้าวจานเดียวกับหมาน้องบอกยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
ใครจะยอมให้คนอื่นทำแบบนี้กับตัวเอง

เราเราต้องเข้าห้ามเข้าข้างใคร

ก็เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไร เราไม่รู้

เอง ใช่

อันนี้มาใครขึ้นเราขึ้นหรือเขาขึ้นวะ
เราขึ้น อ๋อเราขึ้นผมคิดว่าขวัญขึ้น
อ้าวไอ้น้ำแล้วมึงจะขึ้นทำไม

แล้วแต่คนจะตัดสิน ใจไง ถูก เพราะ เราไม่รู้จริงๆเรื่อง นี้

แต่ยายขวัญมันก็บอกว่า นี่มันขึ้นเหมือนกูเราลังเลือก
เล่าเรื่องหมอปลาอยู่ไปล่าผีหรือไปทุบอะไรอยู่
โถ ดู เราตัดสินใจใครตัดสินใครไม่ได้
รู้อันนี้จริงเราก็ฟังทั้งสองฝั่ง

ก็ถึงบอกแต่บางอย่างอย่างแม่มด

แล้วเรื่องนี้ก็ดันเอามาวางให้พี่อ่าน
พี่ก็บอกเออพี่ พี่คิดถูกแล้ว ถ้าสมมติ

น่ะแล้วหนุ่มพูดอย่างนี้ปุ๊บก็ไม่กล้าวิเคราะห์ต่อเลย
ก็วิเคราะห์อะไรล่ะเราก็ไม่รู้ไงอะไรข้อเท็จจริงไม่เท็จจริง
จริงไหมล่ะหนุ่มพูดอย่างนี้เหมือนเปิดช่องว่างอะ
เราไม่ได้วิเคราะห์อันนี้เราอ่านตามสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายพูดนะคะ
ดังนั้นคุณผู้ชมก็ลอง ตัดสินดูว่ายังไงพี่น้องว่าอยากวิเคราะห์
ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ